ครับคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ยิ่งลมพัดลมเพแล้วก็กิจกรรมอย่างหนึ่งที่น่าทำอย่างมากเลยนะ
ก็คืออะไรไปกางตรงกลางเต็นต์

เออไปกางเต็นต์ถ้ามีโอกาสก็ไปกันนะไปรับลมหนาวกัน
อย่างพี่คนนี้เขาไปกางเต็นท์เขาก็ได้รับลมหนาวอย่างเต็มที่จริงเลยล่ะครับ

มันปักไม่มั่นคงหรือยังไงคะ?

คือเต้นแบบพร้อมจะไปไปแล้วอะ

พี่ก็รู้ไหมเนี่ยว่าเต็นต์มันสุดทรมานขนาด
หรือยังไงหรือไม่ใช่คน

คุณดูเห็นไหมขามันอะ มันอยู่ที่ เอ้าใบตอง ต่อให้แข็งแรงก็ตามแต่เต็นท์ประมาณเนี้ย

เต้นเก็บของเต้นสำหรับสัตว์เลี้ยงหรือยังไงไม่แน่ใจ
บางทีบางคนไม่รู้ไงเห็นเต้นมันขยับไปขยับมาเฮ้ย
ทำอะไรกันนะ เอาเอาหัวเราะ เออ
หัวเราะคุณแม่ชิสาหัวเราะคุณแม่ชิสาหัวเราะ หัวเราะ ก็หัวเราะอะไร
ทำกับข้าว หรือว่าออกกำลัง กายหรืออะไร เออเดี๋ยวนะทำกับข้าวในเต็นท์เนี่ยเหรอหัวเราะทำไมหัวเราะทำไมคุณหัวเราะทำไม หัวเราะไง
ก็หัวเราะเหมือนที่คุณหัวเราะไง

ก็คิดว่าทำไมมันถึงไหวไปไหวมาแบบนี้ลมมันแรง

แต่ให้ดูฝากเตือนกันไว้คือจะไปปักตรง

เช็คให้ดีลมมันแรงแบบนี้
เต็นต์ด้วยนะว่าเอาเต็นต์ไปถูกขนาดหรือเปล่า

ถ้าซื้อออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ดูขนาดที่เขาเขียนด้วยว่า